งานเดียวกันนั่นแหละก็เจอไอซ์พาริสด้วยนะคะ
แหมไปคุ้มเลยนะได้อัปเดตหลายคน
ไอพาริสของเราคุณผู้ชมค่ะ

เจ้าตัวนะแล้วก็แฟนสาวคือมันยังไม่ค่อยชินนะครับพี่คือ
ตกเป็นข่าวก็โดนเป็นเป้าไง สวยอะ

ดีกรีความหวานก็หวานสุดไปเลยจ้ะ
แต่เจ้าตัวบอกว่าตั้งใจมอบช่อดอกไม้

อีกคนนึงคือใครเดี๋ยวไอซ์จ๋ามาเคลียร์ด่วนเลยจ้า
ผมผมไปไปดินเนอร์มาครับผมไปกินข้าว
แล้วก็แค่นั้นกลับมาบ้านก็เอาช่อดอกไม้ให้คุณแม่ด้วย
คือหมายถึงว่ามันเป็นสิ่งที่ผมทำอยู่แล้วทุกปี
ทุกปีผมต้องซื้อดอกไม้สองช่อครับผม
เพราะว่าผมมีวาเลนไทยสองคน

มันเนี่ยอย่างตอนตอนนี้ผมก็ยังมีความแบบ ผมรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ชินยากเหมือนกันนะแบบตอนจนจนถึงตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าผมยังไม่ชินอยู่ดีในการที่แบบเออพอพอเรามีแฟนแล้วแบบทุก